ผมได้รับแจ้งจากกรกตบางท่านแล้วครับ
ว่า ถึงกฎหมายจะกำหนด
แต่ว่ากรกต ก็จะพยายาม
ประกาศรับรองผลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
เพราะว่าเพื่อจะได้เลือกประธานสภากันได้เร็ว
ได้ตัวประธานสภาแล้วจะได้เลือกโหวตนายกกันเร็ว
โหวตนายกแล้วจะได้ตั้งคอรมอ จะได้เดินหน้าทำงานกันเร็วๆ
ฉะนั้น ก็รอฟังดูว่ากกตจะประกาศรับรองผลให้เร็วที่สุดได้เมื่อไหร่
แต่ว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาจากกรกตว่า
มีการประกาศ รับรองสอสออย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากเดิมเล็กน้อย
เช่น สสเขต ของพรรคก้าวไกลลดลงหนึ่ง
ของภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นหนึ่ง
ฉะนั้นตัวเลขก็เลยมานิ่งอยู่ตรงที่ว่า
ณตอนนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลได้สสรวม
คนของเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง พรรคภูมิใจไทยของเดิม
เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบเอ็ด และที่มีการเปลี่ยนแปลง
ก็คือประชาธิปัตย์ตกลงว่านิ่งอยู่ที่ยี่สิบห้าคน
ส่วนสอสอบัญชีรายชื่อ ก็มีการเปลี่ยนแปลง
ประชาธิปัตย์เนี่ย จากเดิมสองคน คือคุณจุลิน
กับคุณชวน นี่ขยับ
เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งคนเป็นสาม คุณบัญญัติก็ได้เข้าสภา
พลังประชารัฐนี่สิครับ เหลือหนึ่ง
แรกทีเดียวเนี่ยก็มีหนึ่ง ว่าบิ๊กป้อมได้เป็นคนเดียว
ต่อมาก็บอกว่าอ้าวได้ขยับเพิ่มขึ้นมาอีกคน
คุณสันติเลขาพัก สุดท้าย กลับไปเป็นเหลือหนึ่งอย่างเก่า เลขา
ที่การพรรคตกสวรรค์เข้าสภาไม่ได้ ฉะนั้นประเด็นการประกาศรับรองเร็วเนี่ย
จึงมีความสำคัญ ถ้ากกตประกาศรับรองผลเลือกตั้งเร็ว
กระบวนการเคลื่อนตัวในการที่จะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศก็จะเร็วขึ้น
ไม่ต้องไปรอสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเหมือนที่ภาคธุรกิจภาคเอกชน
เขาเรียกร้องอยู่ตอนนี้ ในทางการเมือง
การเลือกตั้งแล้วต้องมานั่งรอตั้งสามเดือนสี่เดือนหลายเดือนเนี่ย
มันจะมีเรื่องขยุกขยิกอโนนอันนี้ตามมา แล้วหลายเรื่องมันก็จะขยายผลความแตกร้าวมากขึ้น
เหมือนเรื่องระหว่างหมอชนน่าน กับคุณสิทธาแต่ว่าดีที่จบเร็ว
ลักษณะอย่างนี้มันจะเกิดขึ้น

ทางที่รอไปเรื่อย มีคนบอกว่าเอาก็
รัฐมนูลแบบนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ ตอนเลือกตั้งหกสองนี่
แต่อยากจะบอกว่าไม่เหมือนกันครับ ตอนเลือกตั้งหกสองเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะใช้รัฐมนูลฉบับเดียวกัน ต้องรอประกาศผลสองเดือนกว่าเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีสภาพที่เหมือน
เปิดถ้วยแทงเล่นไฮโลนั่นแหละ ก็คือ
เป็นที่รับรู้กันอยู่ ว่าพลเอกประยุทธ์
ฉะนั้น นายกจะตั้งรัฐบาลช้าจะมีคอรมอช้า
ก็เป็นนายกคนเดิม นโยบายเหมือนเหมือนเดิม
นายกคนเดิม ช้าแค่ไหน มันก็ไม่มีอะไรกระเพื่อมนี่ครับ
ก็นั่งรอได้อย่างอาการสงบ
ฉะนั้นสภาพของการบริหารประเทศก็อยู่ในช่วง แบบร้ายรอยต่อ

เพราะว่านายกก่อนเลือกตั้งกับนายกหลังเลือกตั้งคนเดียวกัน

ภาคธุรกิจภาคเอกชนเขาก็ไม่ห่วง ว่าจะมีสุญญากาศ

แต่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่
คราวนี้นายกคนละคน อยู่กันคนละคั่ว
ทีมเศรษฐกิจคนละทีม
นโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจคนละนโยบาย
ภาคเอกชนเขาถึงกังวลว่า
ความล่าช้าเนี่ย มันทำให้การแก้ปัญหา

มันเกิดความชะงักงันได้
แล้วมันจะเกิดสภาวะที่เราเรียกกันว่า
มีการใส่เกียร์ว่างในหมู่ราชการ
รอนายกคนใหม่รอนโยบายใหม่

ฉะนั้นถูกต้องแล้วที่กรกตจะบอกว่า
จะเร่งประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้เร็วขึ้น
ไม่ต้องยึดกรอบหนึ่ง หกสิบวัน
ผมเคยบอกว่า ถ้ากกตจะเร่งเนี่ย

โดยเนื้องานเนี่ยมันกระชับให้เร็วได้ โดยเฉพาะที่ว่าต้องใช้เวลามากคืองานสอบสวน
ของคนที่มาร้องเรียนเรื่องทุจริตการเลือกตั้ง อันนี้ขยับให้เร็วได้
เพิ่มทีมสอบสวนเพิ่มเวลาการสอบสวน แล้ว ถ้าสมมุติว่าจะประกาศออกมาก่อน
ก็ประกาศได้ แล้วไปเจอว่า หลักฐานที่เขามาร้องเรียน ว่าทุจริตเลือกตั้ง
เขตนั้นเขตนี้ สอยทีหลังได้ครับ รับรองไปก่อนแล้วสอยทีหลังได้
ที่สำคัญก็คือว่า ช่วงของการลอยต่อ
ระหว่างจะประกาศรัฐบาลใหม่กับรัฐบาลเก่า

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการตั้งงบประมาณปีหกเจ็ด
ถ้าประกาศรับรองผลได้เร็วได้นายกเร็วได้รัฐบาลเร็ว
ได้นายกรัฐบาลใหม่รัฐมนตรีคลังคนใหม่
เขาจะได้เข้าไปจัดการในเรื่องการตั้งงบประมาณให้มันทันเวลา
เพื่อให้การจัดงบประมาณเนี่ยสอดคล้อง กับนโยบายของรัฐบาลใหม่ได้ทัน
ทั้งหมดเนี่ยคือความจำเป็นและเป็นเรื่องที่กกต.
จะต้องเร่งรับรองผลขอบคุณครับที่ประกาศ
ทีนี้ก็มาปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่ง
ที่เป็นประเด็นที่โฟกัสไปมาก
คือประเด็นปฏิรูปกองทัพ
ที่พักเก้าไกลหาเสียงไว้
เยอะแล้วเข้มข้นด้วย ล่าสุดเนี่ย ที่ได้ฟังแนวทาง
จากอดีตสสบัญชีรายชื่อพลโทพงศกรรอดชมพู
จับความได้สองสามเรื่องหนึ่ง เรื่องการ เกณฑ์ทหารเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน จะทำให้ได้ให้เป็นการสมัครใจ
สอง ผู้บังคับบัญชาจะเปลี่ยนจากระบบผู้บังคับหน่วย
เป็นระบบเสนาธิการร่วม เหมือนที่เขาทำกันในหลายประเทศ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อำนาจการสั่งใช้กำลัง
อยู่ที่ฝ่ายการเมือง ไม่ใช่จู่ๆทหารก็ลากรถถังออกมา
ปฏิวัติ รัฐฝ่ายการเมืองซะเอง ที่สำคัญ
เรื่องการจัดซื้ออาวุธครับ ดูรายละเอียดหน่อย
พลโทพงศกรบอกว่าจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
ให้กองทัพมีหน้าที่อธิบายว่าภัยคุกคาม มันมาอย่างไง
เป็นยังไงมันอยู่ระดับไหน ถ้าภัยคุกคามแบบนี้
ควรจะซื้ออาวุธแบบไหน อะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อ
ประชาชนจะได้รู้เห็นประชาชนจะได้มีส่วนร่วม
จะทำให้ราคาอาวุธยุทโธปกรณ์ลดลงมาได้ เหมือนราคาในท้องตลาด
ขณะเดียวกันการจัดซื้อของต่างในกองทัพ
ก็ต้องแก้กฎหมายหลายอย่างทำให้การจัดซื้อของกองทัพ
ยังคงมีอยู่แต่เป็นการใช้เครดิตแทน
ฉะนั้นกองทัพจะเป็นผู้ได้รับของ ข้อนี้ถือว่าเกาถูกที่คัน
เพราะว่าปัญหานี้เป็นปัญหามายาวนาน ตั้งแต่ผมวิ่งหาข่าวอยู่
เคยทำข่าวเรื่องเกี่ยวการจัดซื้อ เคยเปิดโปงเคยขุดคุยการจัดซื้อ
อาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่ไม่โปร่งใสทำกันมาเยอะครับ
คนสื่อรุ่นรุ่นผมเนี่ยทำกันมาเยอะ
วันนี้ก็ยังเป็นกันอยู่ฉะนั้นสิ่งที่ ประกาศออกมาว่าจะปฏิรูประบบกองทัพ
และปฏิรูปเรื่องการจัดซื้ออาวุธ อันนี้ก็ถือว่าเกาถูกที่คัน
ถามว่าทั้งหมด จะใช้เวลานานนานแค่ไหน
พลโทพงศกรตอบว่ากระบวนการใช้เวลามันเยอะ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็น่าใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี
เอ้าไม่เป็นไรครับรอได้ขอให้เดินหน้าทำให้ได้
อันนี้รอได้อันนี้เป็นความหวังของสังคมไทยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ